คุณผู้ชมครับไปดูอีกที่หนึ่งอีกร้านหนึ่งเขาบอกว่า
เป็นโจ๊กที่หัวจิตหัวใจหล่อมาก โจ๊กแต่ใจหล่อมาก
โจ๊กใจหล่อเพราะว่าจะต้องเอาไปแจก
นี่เอาไปแจกให้กับประชาชนแถวนั้นฟรีอีกต่างหาก
โอ้โหอะไรจะใจดีใจหล่อขนาดนั้นพี่
ค่ะร้านโจ๊กจอดจอด
จอจอสนี่ประมาณนี้นั่นคือชื่อร้านของเขานะครับ
เป็นร้านข้าวต้มร้านโจ๊กชื่อดังของอำเภอนาแก่
จังหวัดนครพนม ถูกใจน้องๆนักเรียน จ้า
แล้วก็ประชาชนแถวนั้นเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าร้านนี้บางทีเขาก็มีแจกฟรีให้ด้วย
จนได้รับฉายาว่าโจ๊กใจหล่อครับ เขาชอบแจกฟรีมากๆ โอ้โฮ
เขาบอกว่าชอบทำกิจกรรมอาสาครับเป็นการทำดีตอบแทนบ้านเกิดในช่วงเทศกาล
หรือว่าวันสำคัญต่างต่างนะครับบางทีอารมณ์ดีดีอ่า
เปิดร้านมาวันนี้อยากแจกฟรีก็มีเหมือนกันอืมโอ้โห
แล้วยิ่งช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะโอ้โหเป็นช่วงที่ลูกค้ามาอุดหนุนกันเยอะ
ก็เลยถือโอกาสครับเอาล่ะลูกค้าก็เยอะแล้ว
ไม่เป็นไรยังไงกำไรเราก็มีเพราะฉะนั้น
ไปเลยนี่ครับโอ้โหข้าราชกงข้าราชการเขาก็มาช่วยนะครับ

ใจดีจังเลยอะ เจ้าของร้านก็คือนายคมกริต
แล้วก็ร้านโจ๊กเนี่ยกับภรรยามานานกว่าสิบปี
และด้วยรสชาติที่อร่อยสะอาดถูกหลักอนามัยแถมราคาย่อมเยาว์ครับ
ก็ทำให้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของประชาชนนักท่องเที่ยวของที่นี่
และด้วยความชอบส่วนตัวครับก็คือชอบเป็นจิตอาสา
ชอบทำความดีตอบแทนบ้านเกิดในช่วงเทศกาลพี่เขาเลยชอบเลี้ยงอาหารฟรี
ให้กับคนที่มาทานแบบนี้เป็นประจำ
บางทีก็แจกฟรีให้แบบไม่ต้องนัดหมาย
แต่บางทีเป็นช่วงเทศกาลสำคัญเขาจะมีป้ายอยู่หน้าร้านว่า
เดี๋ยววันพรุ่งนี้วันสำคัญนะวันอะไรก็ว่าไปทานฟรีครับ
แบบนี้ แล้วดีไม่ดีนะบางวันนะเขาจะมีเพื่อนนักดนตรีเพื่อชีวิต โจ๊กใจหล่อจริง
มาร่วมเล่นดนตรีขับกล่อมให้กับลูกค้าที่มานั่งรับประทานโจ๊กให้ฟังอีกด้วย
ได้อรรถรสมากเลยค่ะ กินโจ๊กไปฟังเพลงไปอยากฟังเพลงอะไรก็ขอกันไปได้นะครับ ค่ะ
นี่นะสร้างความบันเทิงสร้างความสุขสุขกายก็ได้สุขใจก็ได้อิ่มท้องอิ่มใจกันไปด้วยแบบนี้เลย
โอ้โห นี่เป็นวงแบบว่ามาจริงจังเลยนะ ใช่ครับ

เออมาร้องเพลงเพื่อชีวิตมีขลุยขับกล่อมแบบนี้ก็อ๋อ เจ้าเอ๋ย
อันนี้ร้องเพลงหรือท่องอาขยานหรืออะไรคะ หรือบท
อะเอ๊
อยากจะร้องเพลงเพียงแค่ว่ามันไม่เป็นเพลงเท่านั้นเอง